พาคุณผู้ชมไปที่สุราชธานีกันหน่อยนะคะเตือนไว้ตรงนี้
ริจะเป็นโจรต้องทำใจเพราะคุณจะต้องติดคุกแน่นอนถ้าถูกจับได้
โจรรายนี้เป็นโจรขโมยถังแก๊สค่ะอยากเป็นโจรแต่ไม่คิดจะทำใจติดคุก
โดนตำรวจจับได้ทำไงดีอะไม่อยากเข้าคุกเลย
ออกอุบายบอกว่าโอ๊ยคุณตำรวจปวดท้องจังเลยปวดท้องมาก
ตำรวจเขาก็เห็นใจอะคุณเขาพาไปส่งห้องฉุกเฉินที่โรงพยาบาล
แล้วเป็นยังไง อาศัยจังหวะเผลอแป๊บเดียวกระโดดหนีจากเตียงห้องฉุกเฉิน
วิ่งหนีไปเลยค่ะ นั่นน่ะสิ แล้วคิดว่าหนีได้เหรอ
คิดว่าทำทีเป็นปวดท้องแล้วหนีจากห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลแล้วจะหนีรอดเหรอคะ
เพราะตำรวจสภเกาะสมุยเขามากันทั้งโรงพักค่ะ
จับได้เสร็จแล้ว พาไปจะเอาไปสอบปากคำที่สพเกาะสมุย
เตรียมส่งตัวขออนุมัติศาลจังหวัดเกาะสมุยฝากขัง เป็นโจรแต่ไม่อยากติดคุก
บอกอุ๊ยคุณตำรวจผมปวดท้องมากเลยเจ้าหน้าที่ก็อะพาไปโรงพยาบาลก่อน
ไปส่งห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลเกาะสมุยอาศัยจังหวะตำรวจเผลอแป๊บเดียวเองค่ะ
กระโดดออกมาจากห้องฉุกเฉินแล้ววิ่งตัวปลิวเลยค่ะตำรวจเนี่ยนำกำลังเจ้าหน้าที่กว่าสิบนายเลยนะคะ
แล้วก็มีอาสาสมัครหน่วยกู้ภัยมูลนิธิกุศลสงเคราะห์เกาะสมุย
พนักงานรักษาความปลอดภัยของโรงพยาบาลเรียกได้ว่าปิดทั้งโรงพยาบาลเพื่อหาเธอคนเดียวเลยค่ะ
ตระหนกตกใจกับชาวบ้านที่มาเฝ้าไข้ผู้ป่วยหากันอยู่หลายชั่วโมงอยู่นี่จ้ะ
ไปนอนแอบอยู่ใต้ตึกค่ะสุดท้ายโดนจับซ้ำจับซากนะคะ
ไปจับเนี่ยค่ะคือใต้ถุนคือเหมือนกับใต้ตึกอะ
เออไปนอนแอบ โรงพยาบาลอะอืม
เบื้องต้นผู้ต้องหาคนนี้ชื่อว่านายกล้านโรงแก้ววิเศษหรือในอ้วนอายุยี่สิบเจ็ดปี
เป็นชาวอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ

หนีทำไมอะน้อง อืม ผมไม่อยากติดคุกผมเครียด
แล้วไปก่อเหตุทำไมตั้งแต่แรกไปขโมยถังแก๊สเขาทำไมตั้งแต่แรก
แล้วไม่ได้ขโมยที่เดียวไปตระเวนขโมยเขาหลายที่
ใช้คำว่าตระเวนคือต้องอย่างน้อยสองสามที่ขึ้นไปอะค่ะ
ก็เลยบอกว่าผมเครียดผมไม่อยากติดคุก
ก็เลยแกล้งหลอกเจ้าหน้าที่ว่าปวดท้องให้พามาส่งโรงพยาบาล

ถามดูประวัติคนนี้ธรรมดาซะที่ไหนคุณผู้ชมคะ
สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของในพื้นที่
หลายต่อหลายรายคือออกตระเวนขโมยถังแก๊สหุงต้มขนาดสิบห้ากิโลกรัมค่ะ
ตำรวจสพเกาะสมุยไปจับตัวได้ที่บ้านเช่าแห่งหนึ่ง
ตำบลหน้าเมืองวันที่สิบห้าพฤศจิกายนนะคะ
ขโมยถังแก๊สพ่อค้าแม่ค้าแล้วเขาจะเอาอะไรหากินอะ
ถังแก๊สถังหนึ่งราคาไม่ใช่ถูกนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็แจ้งข้อกล่าวหาไปนะคะ
เป็นข้อหารักทรัพย์วงเล็บถังการ์ดหุงต้มในเวลากลางคืน
แล้วก็มีรับของโจรด้วยสุดท้ายก็ต้องโดนจับติดคุกตามระเบียบค่ะ
แทนที่ข้อหาเดียวรักทรัพย์ในเวลากลางคืนทีนี้โดนหนักเลย
หลายข้อหาเลยไปหนีการจับกลุ่มของเจ้าหน้าที่ขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่อะไรแบบนี้
เป็นโจรต้องทำใจนะคะถ้าไม่อยากทำใจก็อย่าเป็นค่ะโจรอะ